ไปดูเรื่องของผู้หญิงคนนี้กันต่อค่ะผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความกับตำรวจบอกถูก
แท็กซี่ลวนลามบนรถขณะที่เธอหลับแล้วก็เอา ไอโฟน สิบสี่ ของเธอไปด้วยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
อายุ ยี่สิบสอง ปีไปแจ้งความกับตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรนนทบุรี
ให้ช่วยติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่มาดำเนินคดีค่ะ
เธอเล่าบอกว่า สิบหก พฤศจิกายนประมาณตีห้ากว่าๆเนี่ย
ก็เรียกแท็กซี่ขาวเขียวเหลืองไม่ทราบทะเบียนนะคะ
เรียกจากถนนเข้าสารมาส่งที่หน้าบ้านตรงห้าง
คุยกับเพื่อนแล้วสังเกตว่าคนขับเนี่ย
ชอบแบบมองหน้าเธอผ่านกระจกหลังมาดูเธออยู่บ่อย
จนกระทั่งเธอก็เผลอหลับไปในรถรู้สึกตัวอีกทีนึง
ก็หายไปด้วย ทวงโทรศัพท์คืนจากคนขับแท็กซี่ก็ปฏิเสธค่ะ
บอกไม่รู้เรื่อง หลังจากนั้นก็รีบจอดรถแล้วไล่เธอลงจากรถหลังจากนั้นขับหนีไปเลย
ค่าค่าแท็กซี่ก็ไม่เอาด้วยเธอยืนยันบอกนี่ไม่ได้เมาจนขาดสติ
แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเธอจริงค่ะ
แล้วเราตามจากสัญญาณจากไอโฟนอะไรอย่างนี้ได้ไหม?
ตามแล้วค่ะแล้วทีนี้เขาก็กดออกเพราะว่าหนูไม่ได้ล็อกรหัสหน้า
ต่อเขาก็กดกดบล็อกจากเบอร์ค่ะ
อืมก็ตอนนี้เราตามไม่ได้แล้ว

ล่าสุดที่เราเช็คได้พิกัดมันอยู่แถวไหน

หนูไม่ได้เมาแบบเดินไม่ได้เมาไม่ได้เมาแบบว่าไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าหนูแวะกินข้าวอยู่หนูก็โอนตังค์ให้ร้านก๋วยจับอยู่

สติ สติ ค่ะยังมีสติ สติสัมปชัญญะเราก็ครบถ้วนอยู่

ค่ะตำรวจสพรัฐนาธิเบศบอกว่า

ก็ส่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่

ไปดูว่ารถคันนี้หมายเลขทะเบียนอะไร

เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบสวนและถ้าพบว่าทำความผิดจริง
ก็ดำเนินคดีต่อไปค่ะ